ดูเหตุการณ์ที่สถานีขนส่งอำเภอประสาทที่สุรินทร์นะฮะ
คือชาวบ้านเนี่ยเขาไปเจอพระรูปหนึ่ง
ไปจับเนื้อต้องตัวไปแตะอะไรเขาเนี่ยเยอะแยะหมดวุ่นวายไปหมดนะฮะ
สุดท้ายต้องไปไล่จับกันนะครับท่านผู้ชมครับ

ศึกออกมาแล้วก็มาดื่มกินเหมือนพวกกูเนี่ยใส่ชุดลำลองกิน
มึงจะไปจับลูกเมียเขาเมื่อกี้ยังยังอีกยังอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เพราะแว่นแตกยังขยับหากูอีกยังยังจะมาขยับหากูอีก นี่ฮะเขาไลฟ์ไปด้วยนะฮะ มีจังหวะ
จะใส่เขาด้วย แล้วจากซุ่มเสียงที่คนที่เขาคุยกับพระรูปนี้นี่แบบเขาไม่เกรงใจแล้ว
ค่ะ คือประมาณว่าไม่เกรงใจแล้ว เมาแล้วไปนี่นี่โอ้โหจะเข้ามาอย่างนี้ด้วย
สุดท้ายเนี่ยชาวบ้านมาช่วยกันหลายคนนะครับ ยอมจำนวนนะฮะ
นี่ต้องยอมครับเขาก็ตรวจค้นกันหมดเลยนี่มีใบสุทธิพระไหม ค่ะ
มีของอะไรบ้างในย่ำเมาหรือเปล่า แล้วก็เรียกตำรวจมารับตัว
นี่ตอนที่เขาตรวจสอบกันนะครับ ที่สถานีขนส่งอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ท่านผู้ชมครับ นี่นี่ คือเขาไม่เกรงใจแล้ว
ใช่เพราะว่าเมาอะ เดินเซขนาดนั้นน่ะ เดินเมาแอเลย
แล้วไปไปจับไปล้วงลูกเมียเขาโอ้โหเนี่ยมีจะหนีด้วย ค่ะ
ล็อกข้อมือเลย มึงผิดอะไรใช่ไหม มึงสุรา เขาถามผิดอะไร
นี่ไงกลิ่นเต็มเลยในกลิ่นแอลกอฮอล์เนี่ย ยังกล้าถามเนอะว่าผิดอะไร
สักพักตำรวจมาเอาขึ้นหลังรถกระบะไปเลย
นี่ฮะตำรวจมาแล้ว
ท่านผู้ชมครับคนที่ เห็นเหตุการณ์เมื่อคืนนี้เนี่ยเราไปคุยด้วยนะฮะ
คุณจักรพันธ์นะคุณจักรพันธ์นี่ทำงานอยู่ที่บขศนี่แหละที่ขนส่งอำเภอประสาทเนี่ย
บอกว่าเห็นพระรูปนี้เนี่ย มาซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาดื่ม นี่ฮะพฤติกรรมก็ไม่เหมาะสม
เดินไปเอามือไปจับไปลูบนะไปลวนลาม ลูกเมียชาวบ้านเขา
ระหว่างนั้นเนี่ยสามีของผู้เสียหายเขาไม่ยอมเขาก็เรียกพักพวกมาจะมาลุมประชาธรรมด้วยซ้ำ
สุดท้ายเนี่ยต้องมาห้ามกันนะพอมาห้ามเนี่ยพระรูปนี้ทีแรกขู่ชาวบ้านนะ
บอกนี่รู้จักกับตำรวจนะรู้จักกับพระเกือบทุกวัด
คือคนแถวนั้นบอกก็ไม่เป็นไรรู้จักก็ไม่เป็นไรแต่เขาไม่ยอม
งั้นก็รู้จักตำรวจก็รอตำรวจก็แล้วกัน นี่ตำรวจมาถึงก็ไปโรงพักเลยฮะ
เขาก็กำลังทำเอามือลวนลามรุ่มร่ามประชาชนอยู่ซึ่งเป็นผู้หญิงกับลูกเนาะ
นั่งอยู่แล้วก็ผู้ชายเสื้อเหลืองก็จะลงมารุมกระทืบเอา
ผมก็เลยลากเข้ามาตรงนี้แล้วก็ในระหว่างนั้นก็ติดต่อสอบสวน
ติดต่อร้อยเวรนะครับร้อยเวร แล้วเข้าเข้ามาร้อยเวรสอบศูนย์
ก็เข้ามา ในระหว่างที่รอนั้นก็ผมก็ตามไลฟ์สดนะครับ
ผมก็ตำหนิเขาไปหลายอย่าง ตำรวจก็นำตัวไปโรงพักครับ
ท่านผู้ชมครับขึ้นหลังรถกระบะไปเลย บอกรู้จักตำรวจ
ตำรวจก็เลยเอา งั้นไปด้วยกันเลยก็แล้วกัน
รู้จักกันก็ขึ้นรถเลย พาไปโรงพักนะฮะ
พาไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย ก็ไม่ต้องสืบแล้วฮะ ค่ะ
มีครับสุดท้ายเขาก็ยอมรับว่าเขาดื่มเหล้าจริง
ก็นิมนต์จ้าวาดวัดในพื้นที่มาแล้วก็จับศึกไปเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ